ขอนแก่นนะครับที่ถนนข้าวเหนียว
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมแห่งการเล่นสงกรานของทางภาคอีสานได้เหมือนกันนะครับ
แล้วที่ถนนข้าวเหนียวทุกปีเขามีกิจกรรมคลื่นมนุษย์
ก็ทำลายสถิติทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ
ปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะมีคนมาเล่นสงครานที่นี่
มาเล่นคลื่นมนุษย์กันทำลายสถิติของปีที่แล้วอีกนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
รายงานสดมาจากถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นครับ
อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นบอกว่าคลื่นมนุษย์ที่มีการทำลายสถิติโลกกันคือคลื่นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลครับ นี่คือภาพพิธีเปิดถนนข้าวเหนียวนะครับอย่างยิ่งใหญ่อลังการและการเล่นคลื่นมนุษย์
ตลอดระยะทาง สอง กิโลเมตรบนถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ
นับแสนคนมาร่วมทำลายสถิติโลกวันแรกนะครับ
ภายใต้งานประเพณีสุดยอดสงการอีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคน
ถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีสโลแกนว่าศาสตร์คักคักศาสตร์ให้ม่วนนะครับ
ซึ่งกิจกรรมขึ้นวันนี้จะเล่นกันทั้งหมด สาม วันครับ
ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้และจะถูกบันทึกสถิติโลกนะครับ
ซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีผู้มาร่วมคลื่นมนุษย์เนี่ยนะครับตลอดทั้งสามวันรวม สามแสนคน
ซึ่งมากที่สุดในรอบ สิบ ปีที่เคยจัดกิจกรรมนี้มา
ส่วนบรรยากาศการเล่นน้ำบนถนนข้าวเหนียวนะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
หลั่งไหลกันเข้ามาเต็มความยาวถนน สอง กิโลเมตร
มีกิจกรรมทางการแสดงจากศิลปินดาราและเวทีต่างๆจากภาคเอกชนนับสิบเวทีที่มาสร้างความสนุกสนานยิ่งช่วงค่ำครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็ยิ่งหลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายครับ

ทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองแล้วก็บอกว่าปีนี้
สนุกแล้วก็ยิ่งใหญ่ครับ
ไม่ทุกปีค่ะวันนี้ปีนี้ตรงกับวันหยุดพอดีก็เลยได้มาค่ะ

เยอะมากค่ะ ตอนนี้น่าจะคนยังไม่เริ่ม

กว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เราจะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมอะไรนะคะ เชิญชวนให้มาเล่นน้ำสงกรานต์ ค่ะ
ก็สำหรับของขอนแก่นเรานะคะ ก็จะมีทุกปีนะคะ
แล้วก็สนุกทุกปีมีคลื่นมนุษย์ทุกปีนะคะ
ขณะเดียวกันนะครับนักท่องเที่ยวถ้าจะเข้ามาเล่นในถนนข้าวเหนียวนะครับ
จะต้องผ่านจุดคัดกรองทุกคนเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ที่สำคัญห้ามไม่ให้นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาภายในงานโดยเด็ดขาดนะครับ
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมที่ทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
ไปยังเกาะวิถีอีสานลานฮักลานแพงหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง

ท่ามกลางขบวนนางรำจาก เก้าสิบห้า ชุมชน สิบเอ็ด โรงเรียน ร่วม หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ
รำบูชาดอกคูณเสียงแคนต้อนรับขบวนซึ่งตลอดสองข้างทางก็เต็มไปด้วย
ประชาชนทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจจำนวนมากครับ
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ด้านหลังของผมนะครับบนถนนข้าวเหนียว
ยิ่งดึกประชาชนก็ยิ่งทยอยมากันเยอะเต็มไปหมดถนนเลยนะครับ
ตลอดสองกิโลเมตรตอนนี้ก็มีประชาชนเล่นน้ำกันตลอดทั้งถนน
ซึ่งจะปิดถนนข้าวเหนียวนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกางดทุกกิจกรรม
แล้วก็มาเริ่มเล่นกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่จังหวัดขอนแก่นครับ
สันติบุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับก็หลายพื้นที่จะปิดถนนสักประมาณสามสี่ทุ่มฮะ

กว่าควรจะกกจะกลับกันคุณเขียนมาสอนก็ต่อเนื่องไปนู่นแล้วฮะห้าทุ่มเที่ยงคืน
แต่ไม่เอาแล้วนะปีหน้าดิฉันจะไม่อยู่ตรงนี้กับคุณแล้ว
ฉันจะไปลงพื้นที่ไปเล่นน้ำกับเขาบ้าง

ผมกลัวว่าผมจะไม่เปียกฮะ ผมเลยมาอ่านข่าวดีกว่า